คุณผู้ชมฮะเรามาต่อที่ข่าวนี้ฮะ
ขีดเส้นใต้เมืองไทยวันนี้นะครับอาจารย์สุภาพคลี่ขจาย
ก็จะพูดถึงเรื่องของความเดือดร้อน

เพราะว่าจะมีการปิดสถานที่ต่าง
คุมสารที่ต่างในการประบาดรอบใหม่นี้
นะครับมาตรการที่สบคประกาศออกมามีผลอย่างไรบ้าง
ติดตามการวิเคราะห์จากอาจารย์สุภาพเลยครับเชิญครับ

สวัสดีค่ะคุณน้ำแข็งครับสวัสดีครับคุณบุ๊คครับ
เราก็เดินทางมาถึงจุดที่ที่ต้องชั่งน้ำหนัก
ต้องตัดสินใจกันอีกทีนึงว่า
ระหว่างสุขภาพกับธุรกิจ
ระหว่างการป้องกันการติดเชื้อโควิด
กับการดำเนินการเพื่อไม่ให้ประชาชนเดือดร้อน
ผู้ประกอบการเดือดร้อนมากเกินไปเนี่ย
มันจะพบกันครึ่งทางยังไง

แนวทางที่ออกมาเนี่ยดูเหมือนจะเป็นแนวทางพบกันครึ่งทาง
แต่ว่าครึ่งทางไปในแนวของเอาสุขภาพไว้ก่อน
ป้องกันการติดเชื้อให้ได้มากที่สุดเอาไว้ก่อน
ก่อนที่กราฟผู้ติดเชื้อมันจะพุ่งสูงไปมากกว่านี้
วันนี้ยังโชคดีที่ว่าน้อยกว่าเมื่อวาน
อะไรบ้างคือมาตรการที่ออกมา
ที่จริงก็เป็นข่าวที่คุณบุ๊ครายงานไปแล้ว
แต่ว่าเอามาทบทวนสรุปให้เห็นภาพชัดอีกทีหนึ่งหนึ่ง
หัวข่าววันนี้บอกสบคตัดสินใจล็อกดาวน์ห้าจังหวัด

ก็สมุทรสาครกับสี่จังหวัดภาคตะวันออก
จังหวัดภาคตะวันออกชนบุรีระยองจันทบุรีตราด
ผลจากการล็อกดาวน์ต้องปฏิบัติกันยังไง
อันนี้จะมีข้อกำหนดมีมาตรการต่างตามมาเยอะ
แต่ว่าที่แน่เนี่ยน่าจะเป็นการห้ามเข้าห้ามออกจังหวัด
แต่มีความจำเป็นจริง
ทีนี้ประเด็นก็คือภาคตะวันออกสี่จังหวัดเนี่ย
มันเป็นไข่แดงของเมืองท่องเที่ยว
พอไปห้ามคนเข้าคนออกก็เหมือนว่าห้ามคนไปเที่ยว
ธุรกิจโรงแรมธุรกิจร้านอาหารธุรกิจที่ต่อเนื่องกับการท่องเที่ยว

แล้วถ้าถึงจุดหนึ่งฟื้นไม่ไหว

เท่าแก่เจ๊งลูกน้องถูกเลิกจ้างไม่มีเงินจะกิน

รัฐมนตรีช่วยคุณสาธิตปิตุเตชะเนี่ย
ท่านโพสต์ว่าท่านเป็นผู้เสนอมาตรการนี้เอง

ให้เหตุผลว่าถ้าไม่เลือกวิธีนี้
แทนที่เราจะได้รับผลกระทบระยะสั้นท่าน
แต่ถ้าเชื้อระบาดไปไกล

เราจะได้รับผลกระทบระยะยาว
ซึ่งจะต้องลำบากกันยาวนาน
รวมถึงอาจจะโกลหนกันทั้งหมด
ในกรณีที่การระบาดเป็นในวงกว้างเกินการควบคุม
ผมไม่อยากให้เราต้องพบกับสถานการณ์แบบนั้นครับ
ขอให้ทุกคนเข้าใจ
ใครจะตำหนิจะวิพากษ์วิจารณ์ยังไง
ผมพร้อมรับคำวิจารณ์นั้นและพร้อมจะอธิบาย
นี่โพสต์จากคุณสาธิต แต่ว่าล่าสุด
นายกรัฐมนตรีออกมาให้สัมภาษณ์ในธรรมนองว่า
ยังไม่ถึงขั้นล็อกดาวน์ แต่จะเป็นการคุมควบคุมสูงสุดและเข้มงวด
เอาล่ะสิ อันนี้ก็ทำให้สับสนเข้าไปอีกว่า
ตกลงจะเอายังไงแน่
ผมถึงบอกว่าการสื่อสารกับประชาชนในภาวะวิกฤต มันต้องชัดเจน
มันไม่ต้องเอากันให้ชัดเจนอย่าพูดกันคนละหนคนละทีคนละอย่าง
ประชาชนสับสนครับ เอาล่ะจะเรียกอะไรก็ตามแต่
คือถ้าเรียกล็อกดาวน์ก็กลัวว่าจะแตกตื่นเกินไป
ก็เลยมาเรียกว่าควบคุมสูงสุดและเข้มงวด มันขึ้นอยู่กับว่า
มาตรการเนี่ยจะออกมายังไง ฟังที่หมออุดมศิลป์พูด
หมอทวีสินพูดเมื่อกี้ ก็รายละเอียดมาก
ฟังไม่ทันว่าจะเอากันยังไงก็ขึ้นอยู่กับจังหวัดจะออกมาตรการมา
ฉะนั้นอยากจะบอกว่าการสื่อสารในภาวะวิกฤตอย่างนี้ ต้องให้ชัดเจน
และไม่รุ่มร่าม คนจะได้มองฟังปั๊บเข้าใจง่าย
เอาทีนี้เมื่อห้าจังหวัดเจอมาตรการเข้ม จังหวัดอื่นๆก็นั่งกันไม่ติด
ข่าวเมื่อเช้าก็บอกว่าโคราชเนี่ยสั่งกักตัวสิบสี่วันนะ
ต้องมีใบรับรองแพทย์ นอกจากนั้นอีกหลายจังหวัดก็ทยอย
ตามมาอย่างที่ว่า แน่นอนครับธุรกิจการค้าการขายต้องได้รับ

ไม่รู้อะไรจะตามมาอีกก็อยากให้หายใจกันลึก

รับกับสภาพความจริงที่เกิดขึ้นให้ได้
เรื่องสำคัญคือเรื่องของร้านอาหารครับ
ธุรกิจร้านอาหารในบ้านเราเนี่ยมันเยอะมากนะ
ใครมีเงินก้อนสักก้อนหนึ่ง
อยากจะลงทุนและคิดไม่ออกว่าจะลงทุนทำอะไรเนี่ย
หันลีหันขวางสักพักหนึ่งก็จะมาจบอยู่ที่เปิดร้านอาหารดีกว่า
บ้านเราร้านอาหารมันเยอะมาก
คนไทยเวลาไปต่างประเทศ

จะไปหาอะไรทีกินก็ไม่ได้

บ้านเรานี่มีร้านอาหารทั่วทุกหัวระแหง

หลังทุ่มหนึ่งยกเก้าอี้ออก
แต่ต่อมานายกก็ประกาศใหม่
ให้นั่งกินในร้านได้ถึงสามทุ่ม

จะหายไปมากไปน้อยแค่ไหนแล้วแต่ลักษณะของร้าน

กินกันยันดึกอันนี้เจอเข้าเต็มเต็ม

ต่อเท่าแก่ลูกจ้างพนักงานแค่ไหน

ที่จะเตรียมการรับสถานการณ์ต่อไปด้วย

ถ้าเอาประสบการณ์จากการเยียวยาครั้งก่อนมา

คราวที่แล้วเนี่ยลูกจ้างที่ทำร้านอาหาร

ไม่ได้รับการเยียวยาอะไรเลยนะครับ
เมื่อวานในเจ้าของร้านอาหาร
รายหนึ่งเขาโทรมาคุยกับผม

ให้ไปกู้นั่นกู้หนี้ได้ง่ายขึ้น

ผู้ประกอบการนวดสปาเขาบอกว่า

เขารวมตัวกันไปในนามสมาคม